เรามาว่ากันในเรื่องของรถติดแก๊สนะฮะ
ก็มีหลายประเภทหลายชนิด

รถยนต์ทั่วไปรถตู้ก็ใช้เยอะ
วันนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนเช้าวันนี้นะครับ

เป็นรถตู้รับส่งพนักงานอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า

เขาก็จะไปรับพนักงานตอนเช้า

ก็ทำตามปกติเหมือนกับทุกครั้ง

โอ้โหลุกพลึบขึ้นมา

จากภายในนะไม่ใช่ไหม้ภายนอกนะครับ

แล้วตัวเองก็ถูกไฟคลอกนะครับ

เรียกว่าอาการเนี่ยสาหัส
แต่ผู้ที่เป็นคนขับรถ

ยังพอให้การได้ตอนมาถึงโรงพยาบาล
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยรู้ตัวแล้วได้ยินเสียงดังพลึบขึ้นมา

แล้วก็ละไหม้ตัวเองด้วยเนี่ยแข็งใจขับรถมาที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะครับ
อยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวเองคงไม่รอดนะครับแข็งใจขับมาถึง
พอมาถึงปุ๊บ ก็เปิดรถลงมานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเอาตัวเข้าไปรักษาพยาบาลนะครับ
คือเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับที่เกิดขึ้นนายตะวันบอกว่า
ปกติแล้วเขาจะขับรถออกมาตอนเช้ามารับส่งพนักงานนะคุณเขียนมาสอน
โชคดีที่ยังไม่ได้รับพนักงานขึ้นรถ
แล้วตอนออกจากบ้านนะครับที่อยู่ที่ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกง
ออกมาได้แค่ร้อยเมตรนะครับก็เปิดกระจกเพื่อจะดูดบุหรี่
พอจุดไฟแชคปุ๊บก็ไฟพุ่งมาเลยพุ่งมาเลยนะครับ
ตนดูดบุหรี่แบบนี้ทุกวันนะฮะ ก็ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่นะครับ
เราก็สอบถามเรื่องนี้ไปนะครับเพราะว่ารถตู้คันนี้เนี่ย
มันน่าจะเป็นน้ำมันรั่วหรือเปล่า
เดี๋ยวลองฟังข้อมูลเบื้องต้นดูก่อนนะฮะ
เพราะว่าเพราะว่ามันมัน
ดูแล้วมันมันเกิด คือเหมือนกับ
ว่า มันลุกขึ้นมาครั้งเดียวนะระเบิดครั้งเดียวแล้วก็ดับไปนะ
แต่ว่าทางขนส่งท่านอาจจะเป็นข้อมูลเบื้องต้น

เราก็เลยสอบถามเรื่องนี้ไปยังผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับ
ก็คือรองศาสตราอาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ

ถ้ามันรั่วมันจะลอยขึ้นฟ้า
การเผาไหม้อะไรพวกนี้มันเกิดโอกาสยากมาก

เวลามันรั่วมันจะลงพื้นที่ราบเนี่ย
เหมือนกับเคยเกิดเพลิงไหม้แถวถนนเพชรบุรีอะนะ
เขาก็เลยต้องใส่กลิ่นเอาไว้คุณเขียนมาสอน ค่ะ
เพื่อให้คนรู้เวลามันรั่ว
อย่างแท็กซี่หรือในบ้านถ้าแก๊สรั่วเนี่ยรู้เลยโอ้โหแก๊สรั่ว

เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้ใส่กลิ่นเอาไว้
รถตู้คันนี้อาจจะไม่รู้ว่าแก๊สมันรั่วแต่มันรั่วอยู่ภายในรถ
มันไม่ได้ลอยไปบนอากาศไง

มันก็พลึบเลย พลึบเลยนะฮะ
แต่ถ้าจะเป็นน้ำมันเบนซินรั่วเนี่ย
มันก็น่าจะเป็นละอองน้ำมันที่มันลงไปเกาะ

ถูกต้องเนี่ยอาจารย์วิริชัยบอกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากเตือนว่า

เพราะฉะนั้นท่านต้องหมั่นตรวจตรา
เช็คสภาพว่ารั่วหรือไม่